ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตราดนะคะ
หลานหลอนค่ะหลานชายแท้ๆนะคะ
หลอนแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณยาย
คุณยายอายุหกสิบเอ็ดคุณยายพิการคือฝั่งซ้ายเนี่ยขยับตัวไม่ได้ ครับ
โอ้โหเอาตะกร้าตีเอาเท้าเขี่ยยาย
เอากระป๋องปลาใส่ของเงินซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่ค่ะ
ไอ้นะไอ้นะ กูมีหลัก
ขาละ เปิดประตู

เอาบ้าน กูไม่

โอ้ย ได้ทำไมแบบ ได้
คุณผู้ชมคะนี่คือภาพบางส่วนเท่านั้นนะขนาดภาพแค่บางส่วนเห็นแล้วยังสะเทือนใจเลยอะค่ะอะไรกันคะหลานชายแท้เอาเท้าอ่ะเคลียร์คุณยายเอาตะกล้าตีเอากระป๋องเหมือนเป็นกระป๋องยากันยุงอะค่ะคว่างใส่ยายจนยายต้องปาดทิ้งแล้วยายคือร้องไห้เลยหลานคนนี้ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในเอ
เพราะว่าคันเก่าหลานเอาไปจำนำ
แต่ยายบอกว่ายายจะเอาเงินที่ไหนไปให้คะ

ฉันไม่เคยทำอะไรมันนะเพราะฉันพิการ
เหรอ แล้วเขาป่วยเป็นอะไรอะหลานอะ

กันแม่ส่งเงินมาช่วยพ่อ

พ่อทำประมงค่ะลงเรือไปกว่าจะกลับเข้าฝั่งก็นานนะคะ
ก็ไม่มีเงินไปถ่ายถอนรถจักรยานยนต์ในเอกก็เครียดคลุ้มคลั่งค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องของนายเอพาทีมข่าวไปดูห้องนอนของนายเอ
สิ่งที่เจอคืออะไรรู้ไหมคะกัญชา ซอยเรียบร้อยอยู่บนเขียง
มีอุปกรณ์การเสพด้วย แบบนี้ค่ะ สูบกัญชาเสพกัญชา
ใช่คือลูกพี่ลูกน้องบอกว่าปกติในเอก็ดูเหมือนอารมณ์ดีไม่มีอะไร
แต่เสพกัญชาหนักมากหลังเสพเยอะอารมณ์ก็แปรปรวนโมโหง่าย
ทำร้ายคุณยายบ่อยมากชอบป๊าข้าวของอะไรในบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าในเอทำร้ายยายบ่อยเพื่อนบ้านก็เห็นเพื่อนบ้านเอือมระอามาก
แต่ก็กลัวไม่กล้าเข้าไปยุ่งสงสารยายจริงค่ะที่ดูแลมาตั้งแต่เล็ก
แต่กลายเป็นว่ามาถึงวันนี้กลายเป็นยายโดนทำร้าย
ตำรวจยังไม่ได้ส่งตัวในเอไปสอบปากคำนะคะเพราะตรวจปัสสาวะแล้ว
ไม่ได้มีสารเสพติดอะไรอะค่ะ ก็ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลตราด
คือต้องไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิต ถ้าไม่ได้เสพยาเสพติดแล้วจิตป่วยหรือเปล่า
ทำไมถึงหลอนล่ะทำไมถึงทำร้ายยายแบบนี้
ทีมข่าวไปที่บ้านของยายนกอีกรอบหนึ่งนะคะ
พอขึ้นไปด้านบนก็เห็นยายนกนอนอยู่กลางบ้านแบบนี้ค่ะ
คุณยายขยับซีกซ้ายไม่ได้ก็ขยับตัวลำบากนิดนึง
แต่คุณยายก็คุยกับนักข่าวนะคะ คุณยายหน้าสดใสมากวันนี้พี่อุ๋ย
ยายบอกว่าโอ้ยดีใจมากที่หลานไม่อยู่บ้าน
ดีใจมากที่หลานชายถูกส่งไปโรงพยาบาล
รักษาตัวมันนานหน่อยได้ไหมยายบอกแบบนี้นะคะ
เพราะอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจเลยอยู่แบบนี้สบายใจกว่าเยอะ
รู้สึกฉันดีใจ ให้มันไปเถอะ ไปอยู่นู่นไป
อยู่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่นะ หวังว่าให้เขาดีขึ้นไหมครับ

แล้วเขากลับมาเราจะต้อนรับเราจะรักเขาเหมือนเดิมไหมครับ
อันนี้ก็เรากลับมาเนี่ย เพราะมันไม่มีที่ไป ใช่
จะได้ไม่ต้องคอยระแวงไงใช่ไหม
ใช่แต่ก็หวังว่ารักษาแล้วหายก็น่าจะดีจะหายไหมอะ